มาดูต่อกันที่ผู้ชายกันบ้างดีกว่า

นิดนึงแต่ว่าพอข่าวผู้ชาย

แฟนของหลายคนในประเทศนี้

ตัวเขาปล่อยผลงานมาให้ใครหลายคนได้ชมกัน

สิบกว่านาทีเพราะว่าเป็นแบบช็อตฟิล์ม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเล่นให้กับ

นางเอกรุ่นน้องมิ้นท์รันรวี
คือความพิเศษของเพลงนี้เขานำเสนอกัน

สิบสี่นาทีได้เนี่ยถ่ายทอดเรื่องราว

ซึ่ง เปิดตัวไปเมื่อวาน นี้แล้วอีกหนึ่ง เรารักกัน เหมือนพี่ น้อง
ซีนเลยหลายคนรอดูถ้าพี่เวียเล่นเนี่ย

ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยเนี่ย แล้วเบลล่าว่าไงอะ

คือให้ได้ฟินกันแบบกรุบเหมือนกัน
เป็นฉากแบบแนบชิดพอเบาแล้วกัน
หวานใจตัวจริงอย่างสาวเบลล่านี่แหละ
เขาบอกว่าดูแล้วก็พอยิ้มได้แหละสบายใจได้

โอ้โห เป็นไงฉาก love scene พอได้กรุบกริบนะ

นิด หน่อย ๆเออแบบว่า จุ๊บปาก นิดนึง เออ
เบาย้อนกลับไปดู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

ให้แบบว่าพี่เวียไม่สบายจงไม่สบายใจ

ปล่อยเอ็มวีซ่อนกลิ่นออกมาของปามี่

มันเป็น long shot นะ
แค่แบบเดินเฉียดกันไปเฉียดกันมา
มากสุดเอาจริงแค่มองตา
แค่นั้นเองบอกเลยว่าสบายใจกันได้
พี่เวียจ๋าไปดูภาพกันเต็มหน่อยไหมนะ
เออคุณผู้ชมนี่แบบนี้

พี่เวียจ๋าเออไปดูช็อตเต็ม

เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียง
ที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้

สมจริงแต่ว่านั่นแหละสบายใจกันเพราะว่าอะไรเบลล่าเอง

เอาเป็นว่ามาดูชีวิตจริงของทั้งคู่ดีกว่า
ว่าทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างหวานกันมาก

ดูคุณผู้ชมถ่ายรูปให้กันอย่างนี้

งานคู่กันเนี่ยไม่ต้องรอลุ้นนะจ๊ะ
แต่ว่างานพรีเซนเตอร์บอกเลยว่าแน่น
ห้า ตัวคุณดูวนไปนะคะ